เรื่องนี้ระวังแล้วก็ตามมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้

แต่ไฟไหม้ครั้งนี้ไม่ได้เกิดในบ้านไม่ได้เกิดในชุมชน
เกิดมันกลางถนนนี่แหละค่ะ
ไฟไหม้คุณผู้ชมไฟไหม้แล้วค่ะ

ไฟโหมลุกไหม้กลางถนนนี้เลยนะคะ
ไหม้อะไรล่ะคุณผู้ชมดูดี
มันก็ไหม้รถบรรทุกรถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ
ซึ่งก็เกิดอยู่ที่บริเวณถนนวงแหวนตะวันตก

หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดมุ่งหน้าบางบัวทอง
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนี่เอง
คนขับรถเทลเลอร์คันนี้ก็คือนายโสพินซื่อสัตว์อายุสามสิบเก้าปีค่ะ
พี่เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะบอกว่า
ตัวเองเนี่ยขับรถบรรทุกปูนซีเมนจากสระบุรี
จะไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดประจวบคีรีคัน

รถดันเกิดเบรกติดนะคะ
แล้วมันก็มีควันเหม็นไหม้ขึ้นมาเลย
พี่เขาก็เลยลงไปดูพอลงได้แวบเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ยคุณเสี้ยววินาทีชีวิตจริง
พี่เขาก็ตั้งสติแล้วก็โทรรีบกู้ภัย
รีบแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือนะคะ
พี่กู้ภัยพี่ดับเพลิงมาถึงก็ช่วยกัน
ดับไฟอย่างรวดเร็วต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีเชื้อเพลิงก็คือ
นะคะก็คือมาแบบคันใหญ่บรรทุกมาหลายถังแบบนี้
มันก็เป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ไหม้ไปทั้งคันเลยอะค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเพียงยี่สิบนาทีก็คุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะคะ
พอดาบไฟหมดแล้วก็เนี่ยค่ะที่เหลือเป็นซากเหล็กไปซะแล้ว
เหลือแต่โครงนะที่เหลือก็วอดวายไปหมด
แต่เอาล่ะทรัพย์สินมันเสียหายก็ยังดีกว่าเสียชีวิต จริง
กว่าสูญเสียใครคนที่เรารักไปนะ ครับ
ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วย
เรื่องของรถราเรื่องของฟืนไฟแบบนี้มันเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ